คุณผู้ชมค่ะความรู้สึกที่ที่ฉันจะอ่านข่าวนี้เนี่ย
เหมือนกับชาวบ้านที่บางปะอินอายุทยาเลยค่ะ
หนึ่งคนขับรถกระบะคันนี้มักง่าย
สองอยากให้ตำรวจช่วยจับตัวมาดูหน้าหน่อยได้ไหม
แล้วก็แจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

คลิปนี้คุณผู้ชมรู้สึกแบบนี้เหมือนกันเรียนเชื่อแบบนี้

ที่เจ้าของคลิปถามว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า

พรบการจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่

คุณรู้สึกเช่นเดียวกับดิฉันไหมว่าเขาตั้งใจ

เห็นไหมลากมากับตรงเขา เรียกอะไร อะพี่พี่เบิร์ต ท้าย รถอะเนาะ

ตรงท้ายรถ กระบะ น่ะคือ น่าจะผูกอยู่กับ แหนบดูแล้วเนี่ย

ทำไมคุณไม่ม้วนใส่รถกระบะของคุณ
แล้วก็ปิดหาอะไรปิดให้มันเรียบร้อย
คุณรู้สึกเช่นเดียวกับดิฉันไหมคะรู้สึกเช่นเดียวกับชาวบ้านที่เขาใช้รถใช้ถนนตรงนั้นไหมคะ
ว่าเอาง่ายเขาว่า หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่ามักง่าย ครับโอ้โห

นี่คือเหล็กตะแกรงที่เขาไว้ใช้งานคอนกรีตเสริม
ถนนก่อนที่จะเทคอนกรีต

นั่นแหละค่ะหรือที่ภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรนะ

รู้สึกยังไงลากกันไปแบบนี้คือแบบดื้อเลย
แล้วคือนอกจากถนนเสียหายแล้วนะ
เจ้าของคลิปเขาตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามแบบนี้นะ
คุณรู้ไหมว่าไอ้การกระทำแบบนี้มันเสี่ยง
ที่จะเกิดอันตรายกับคนที่ใช้รถใช้ถนนแบบเดียวกับคุณน่ะ

เขาตัดสินใจร้องเรียนไปที่สถานีวิทยุจราจร

พร้อมกับให้ข้อมูลบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บนถนนพหลโยธินช่วงอำเภอวังน้อย
มุ่งหน้าอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บรรดาชาวเน็ตค่ะเห็นแล้วก็เดือดเหมือนกันนะคะ
พูดเป็นเสียงเดียวเหมือนกันบอกว่ามักง่ายนะคะ
อยากให้ตำรวจหาคนขับรถกระบะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เข็ดให้หลาบแล้วก็ให้จำด้วย
อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้ไอ้พฤติกรรมแบบนี้ทำไม่ได้